เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะครับ
ตำรวจปราบปรามยาเสพติดและกรมราชธรรม
ก็ได้เปิดปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นเรือนจำพร้อมกัน ห้า จุดทั่วประเทศ
เพื่อป้องกันและก็สกัดการแพร่ระบาดของยาเสพติดในเรือนจำ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่มีข้อมูลนะครับว่า
ปัจจุบันนักค้ายาเสพติดที่ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำ
มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบในการติดต่อเครือข่ายด้านนอก
เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ตำรวจปราบปรามยาเสพติดเปิดยุทธการตรวจค้นเรือนจำความมั่นคงสูงกลางกรุง
นำกำลังกว่า สองร้อย นาย เข้าค้นแดนสอง เรือนจำกลางคลองเปรมเขตลาดยาว
แดนต้องขังความมั่นคงสูงที่มีนักโทษเด็ดขาด
เริ่มจากการตรวจค้นเรือนนอน สองร้อยสิบเจ็ด ห้อง เพื่อหาสิ่งผิดกฎหมาย
พร้อมสุ่มตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดผู้ต้องขัง
ตามมาตรการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดช่วงเทศกาลคริสต์มัสและขึ้นปีใหม่

การตรวจค้นใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง
รองอธิบดีกรมราชธรรมยืนยันว่า
การตรวจค้นไม่มีเจ้าหน้าที่ราชธรรมรู้เห็นหรือเกี่ยวข้อง
โดยให้ตำรวจปราบปรามยาเสพติดเป็นผู้สุ่มเลือกเรือนจำ
และแดนในการเข้าตรวจค้นเอง
ผู้ต้องขังที่ลงมาจากเรือนนอนเนี่ยไม่ใช่กรมราชธรรมเป็นคนเลือก
ผู้ต้องขังเอาไปตรวจปัสสาวะนะ ทางบชปสเนี่ยเป็นคนหยิบ
ผู้ต้องขังไปตรวจท่านสนอยากจะจิบคนไหนหยิบเลย
อันนี้ก็คือเรื่องที่เราเราไม่อยากทำเอง เราทำเองแล้วเรามาพูดว่า
เรียบร้อยครับไม่มีครับพี่ก็ไม่เชื่อผมสังคมก็ไม่เชื่อผม
เพราะฉะนั้นถึงให้ทางตำรวจมาหยิบเองนะครับหรือหน่วยนอกหน่วยไหนสนใจจะเข้าตรวจค้นก็ยินดี
จากมาตรการที่ตำรวจกรมราชธรรมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เข้าตรวจค้นเรือนจำอย่างต่อเนื่องทำให้ขบวนการค้ายาเสพติด
ได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบการสื่อสาร ที่จากเดิมจะใช้โทรศัพท์ซึ่งฝังไว้ในดิน
ซุกซ่อนไว้ในสถานที่ต่าง
เป็นการสื่อสารผ่านห้องเยี่ยมญาติกับผู้ต้องขังโดยตรง

ได้จัดทำบัญชีผู้ต้องขังที่สุ่มเสี่ยง
และเฝ้าฟังการสนทนาในห้องเยี่ยมญาติ

มีการประสานงานกันอย่างใกล้ชิด
ดำเนินการมาตรการตามสั่งการตลอเนี่ย

ไม่ใช่จะมีเฉพาะพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ

ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ของภูทรหนึ่งสอง

โดยเป็นรวมกันทุกหน่วยที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็ดำเนินการในเวลาเดียวกันก็คือห้านาฬิกา
เป็นต้นไปจนกว่าจะเสร็จภารกิจนะครับ
การปฏิบัติการตามแผนระดมกวาดล้างอาชญากรรม
และยาเสพติดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ให้พร้อมรับกับช่วงเทศกาลคริสต์มัส

นอกจากจะมีการปิดล้อมตรวจค้นเรือนจำ

ยังสามารถจับเครือข่ายยาเสพติด
ได้พร้อมของกลางจำนวนมากอีกด้วย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน